กลัวกระเด็นแสบใส่หน้าใส่ตานะคะ
วันนี้เฟื่องจะพาไปรู้จักกับอีกหนึ่งเทคนิค
เรียกว่าเทคนิคใหม่ละกันในการที่จะป้องกัน
การโดนน้ำพริกกระเด็นใส่หน้า

พี่แนะให้หนูตัดรูตรงจมูกอีกนิดนึงนะลูกนะ เห็นไหม
นะคะ น้องเนี่ยทำเองนะคะสิ่งนี้
น้องชื่อว่าน้องโฟโต้นะคะหนูน้อยวัยสิบเอ็ดขวบเท่านั้นค่ะ
ลงมือตำน้ำจิ้มไว้แกล้มกับปลาทอดของคุณพ่อนะคะ
ลีลาการตำเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเทคนิคเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ
คุณติ๋วผู้โพสต์คลิปบอกว่าน้องในคลิปเป็นลูกชายของตนเอง
ในวันที่ถ่ายคลิปน้องลงมือตำน้ำพริกน้ำจิ้ม
ซึ่งตัวคุณแม่ก็ได้บอกกับน้องโฟโต้ว่าให้ระวังพริกกระเด็นเข้าตาค่ะ
น้องโฟโต้ก็เลยไปหยิบนี่แหละเอาถุงพลาสติกมาสวมหัวนะคะ
น้องเป็นคนคิดวิธีนี้เอง ซึ่งคลิปนี้โพสต์ไปไม่นานเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้ยอดวิวเกือบล้านครั้งแล้วนะคะ
ใครจะเอาเป็นไอเดียก็ไม่สงวนสิทธิ์ค่ะ
แต่ว่าก็ระวังหายใจไม่ออกนิดนึง
อย่าลอกเลียนแบบนะคะไม่ใช่อยู่ดี
น้องหนูไปเอาถุงพลาสติกมาคุมหัวเล่นนะ
ให้หายใจได้คือถ้าอยากจะใช้วิธีนี้นะคะ ตัด

ตอนแรกเนี่ยแป๊บเดียวแค่แป๊บเดียวคนไปดูเป็นหมื่นวิว
แต่นี่ก็ผ่านมาแบบเกือบล้านวิวแล้วเหมือนกัน
แต่ยังดีน้องไม่ได้ผูกปากถุงคอนะ
ไม่ ยังยังแบบมีรูข้างล่าง หายใจไม่ออก

เพราะฉะนั้นก็คือหนึ่งอย่าเรียนแบบไม่ดีอยู่แล้วแล้วก็
ถ้าจะทำถ้าจะใช้วิธีนี้จริงหาแว่นตาว่ายน้ำไม่ได้เนี่ย
ตัดตรงนี้เลยค่ะตัดให้เป็นรูกว้าง

มันมี คนทำมันมีคน ทำแว่นแบบ แว่น ทดลอง วิทยาศาสตร์หรือแว่นว่ายน้ำอะ ให้ คนเข้าไป ดูแว่น ดำน้ำเงี้ยเหรอน่าจะเก๋ เออ
ดูแบบเข้าแล็บเนอะเข้าน้ำพริกตำเข้ารัวแต่เหมือนเข้าแล็บ
ใส่ผิดเป็นแว่นดำน้ำแบบปิดจมูกไปด้วย
เงี้ย หายใจ ไม่ออกหายใจไม่ออก เพื่อคะแล้วเพื่ออะไรคะ

สน็อกเกิล ไปใหญ่แล้วค่ะ มันลงทุน

เข้าใจว่าสามสาวเครียดนะคะในการอ่านข่าวเช้า
มีการไอเดียสร้างสรรค์กันแบบนี้นะคะ

เดี๋ยวกลับมาเจอกับคุณผู้ชมใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ
วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ